เป็นไม้ค้ำยันเผด็จการ ร้านค้าทุกร้านต้อนรับขับสู้พวกเรานะครับ พี่น้องประชาชนตามแผงต่างๆ